เจ้าของห้องมีตะลึงฮะเปิดไปนี่อึ้งเลย
เพราะว่าเจอกองขยะขนาดใหญ่ในห้องเช่าครับ

นี่คือห้องนอนของนาง
กลิ่นก็ไม่ถึงขนาดแรงมาก

น้ำยังไม่แห้งเท่าไหร่ก็น่าจะ สักสี่ห้าวัน
กินเสร็จง่วงง่วงเสร็จปุ๊บนอน

แม่บ้านกูร้องแน่งานนี้ หนึ่งสองแท่แดมเหมือนโชว์เลย โชว์ของแต่เปิดมาจริงๆเนี่ยเปิดมาดูก่อนแล้วก็ช็อกไปก่อนแล้วคราวนี้พอบันทึกคลิปขณะบันทึกคลิปเคยเห็นมาแล้วนะก็ยังมีอาการช็อกได้นี่คือเจ้าของห้อง ช็อกเลย
ตัวจริงฮะพากย์เองถ่ายเองนักเลงพอ เพราะว่า
ว่าลูกค้าเหรอคนเช่าห้องเป็นผู้หญิงเข้าใจว่าจะเป็นนักศึกษาด้วยนะเป็นผู้หญิงมาเช่าห้องเนี่ย
มาหลายปีแล้วเช่ามาไม่ต่ำกว่าห้าปีไม่เคยมีปัญหาเรื่องค่าเช่านะ
ไม่เคยมีปัญหาเรื่องค่าเช่าจ่ายครบทุกเดือน
แต่ว่ารอบที่ผ่านมาสักสองเดือนที่ผ่านมาคือธันวามักกรา
มีความผิดปกติก็คือไม่ยอมจ่ายค่าเช่าห้อง
แล้วก็มาเคาะเรียกเคาะเรียกวันแรกไม่เป็นไร
วันแรกไม่เป็นไรคือไม่ยอมเปิดประตูก็ยังเข้าใจว่าอยู่ข้างใน
มาเคาะวันต่อไปหลังจากที่ไม่จ่ายค่าเช่าห้องมา สอง สองสอง เดือนแล้ว เป็นผู้หญิงที่อยู่ง่ายมาก
เคาะวันที่สองพอเคาะวันที่สองคราวนี้เริ่มระแวงแล้ว
เพราะไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก

สุดท้ายแล้วจึงจำเป็นต้องใช้กุญแจสำรองเปิดประตู
พอเปิดประตูเข้ามาดูโอ้โหแทบช็อกเลย
ผู้หญิงหน้าตาดีทำไมถึงมีห้องเช่าหน้าตาประหลาด
เกลียดน่ากลัวเลอะเทอะเปอะเปื้อนขนาดนี้
แล้วไปดูที่ชามก๋วยเตี๋ยวเออเหมือนเพิ่งหนีหายไปอะ
เมื่อช่วงเวลาไม่นานมานี้เองเพราะน้ำชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันยังมีน้ำเปียกอยู่เลย
ก็เลยสันนิษฐานว่าเพิ่งหนีไปครับหลังจากที่ไม่จ่ายค่าเช่าห้อง
เบื้องต้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับการไม่จ่ายค่าเช่าห้อง
แล้วไม่รู้ว่าที่ผ่านมาตลอดห้าปีนอนแบบนี้หรือเปล่า
เพิ่งมาทำเป็นแบบนี้แต่ดูแล้วเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะนอนแบบนี้
มาตั้งแต่ปีแรกๆที่เช่าห้องแล้วก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ชวนสยองเกิดขึ้นนะครับ
นี่มาจากเพจที่นี่บางพลีคือเจ้าของเนี่ยถ่ายเองโพสต์เองโพสต์ในคลิปที่นี่บางพลี
บางพลีก็คืออยู่ซอยกิ่งแก้วสี่ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ก็เลยกลายเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่จะให้คนอื่นเช่าห้องอีกทอดหนึ่ง
ก็ต้องแวะเวียนมาดูแลห้องของตัวเองด้วย เพราะบางครั้งบางทีเนี่ยอาจจะเจอเจอผู้เช่าห้องแบบนี้เหมือนกัน
คนนั้นใครอะ แม่บ้าน แม่บ้านเนี่ยช่วงนี้ขาขึ้นมาก ขาข้างล่างขึ้นมาก่ายหน้าผากเลย แม่บ้านเหรอ แม่บ้าน
จะเก็บตรงไหนก่อน ดี อืมครับ ไม่รู้จะ ทำยังไงก่อนดี นะครับเหตุการณ์นี้สมุทรปราการนะ